เรื่องของคำถาม หก ข้อของนายกรัฐมนตรี

แล้วก็ความเห็นจากประชาชนในจังหวัดต่างที่ออกมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งทางไทยรัฐทีวีของเราก็นำคำถาม
ไปถามประชาชนมาให้
ตอนนี้มาถึงคำถามที่สามแล้วว่า
สิ่งที่คอสชและรัฐบาลนี้ดำเนินการในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา
ประชาชนนั้นมองเห็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติบ้างหรือไม่ค่ะ
เราไปฟังคำตอบจากประชาชนกันเลยค่ะ
มองมองเห็นอนาคตการปฏิรูปการปกครองก็ก็ดีขึ้น
ประชาชนไม่ไม่มีการทะเลาะกัน
อยู่ในระบอบของทหารก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง
รัฐบาลชุดนี้ก็ค่อยแก้ปัญหาของรัฐบาลชุดก่อน

ประเทศนี้ก็ค่อนข้างที่จะพัฒนา

ก็อยากจะให้มีการพัฒนาขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง
ใช่ครับควรจะดูแลทั้งประเทศ
ไม่ใช่เฉพาะนโยบายของตัวเองที่ตัวเองหาเสียงไว้
ต้องดูแลประชาชนตั้งแต่รากย่าจนถึงชนชั้นกลาง
จนถึง คนมีฐานะให้อยู่ในระดับเท่าเทียมกัน
ทำมาสามปีนี่ประชาชนที่เป็นไปด้วยดีอยู่ด้วยดี
มีสุข มีอาชีพดีทำงานดี
เขาก็เห็นด้วยในสิ่งที่รัฐบาลทำ
แต่ประชาชนส่วนใหญ่อยู่อุปสรรค
อาชีพก็ไม่มีการว่างงานก็มากมาย

บุคคลเหล่านี้ก็ยังมองไม่เห็นหนทางที่รัฐบาล
เพราะว่าการทั่วถึงในการแก้ไขปัญหาในอดีตที่ผ่านมา
ก็หลายคนที่ยังมองว่ายังไม่ทั่วถึงพอ
ขณะที่เมื่อมีการถามนะคะว่าการ
คำถาม หก ข้อของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้

หรือว่ามีอะไรแอบแฝงหรือไม่นะคะ
ก็มีคำตอบประชาชนมาดังนี้ค่ะ
เวลาจะมีเรื่องประเด็นร้อนๆท่านนายกก็ถามคำถามเสมอนั่นแหละนะครับแต่บางครั้ง
มันยังอย่างนี้อยู่นะครับแล้ว
ได้ อาจจะได้
ด้านหนึ่ง เราคิดว่าในยกนี้ตั้งคำถามกับประชาชนเนี่ยคือเพื่ออะไร ก็เพื่อถาม ใจประชาชนว่าต้องการให้ประเทศเดินหน้าไปทางไหน
เดียวกันว่าเอ๊ะเป็นการเผยไตเป็นการ
หงายไพ่อะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าตอนนี้คสชก็ดีนายกรัฐมนตรีก็ดีถือไพ่หลายใบนะในมือนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งในไพ่ใบนั้นเท่านั้นเอง